จำเหตุการณ์ที่เป็นสารวัตรกองสืบได้ไหม
กองสืบที่เขาไปนั่งกินเหล้าอยู่

ที่ระนองอะ ปล่อยไหลหน่อย ปล่อยไหลหน่อย

แต่ตอนนั้นตีหนึ่งกว่าแล้วนะตีหนึ่งกว่าแล้วนะ

แต่ว่าย้อนดูซะหน่อยเหตุการณ์ต้นเรื่องว่า
สารวัตรคนนี้เขาพูดอะไรกับสายตรวจ

พอได้ยินคลิปนี้ดูคลิปนี้อีกที

ถ้าเราเป็นข้าราชการ
ตัวเล็กเป็นลูกน้องเขา

อย่างถูกต้องตามคำสั่ง

โดนคนที่มีตำแหน่งสูงกว่า

เฮ้ยขอพูดหยาบนิดนึงนะ

พันธุ์ตำรวจตรีธนภพสารวัตรกองกำกับการสืบสวน

เดี๋ยวรอบหน้านะได้เป็นสวปแล้ว พวกมึงก็ต้องฟังกูเออ

เรื่องนี้ไปถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนอง
พลตำรวจพลตำรวจตรีเชิดพงศ์

เป็นการตรวจสถานบริการตามวงรอบกำหนด

คนนี้เป็นรองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม

แล้วพันธุ์ตำรวจตรีธนภพอย่างที่บอกก็บอกว่า

คำสั่งให้ตำรวจทั้งสองนายนะ

และพันตำรวจโทธวัชชัยเนี่ยย้ายมาประจำ

ให้ทั้งสองนายนั้นพิจารณาความผิดตัวเอง

เพื่อจะสมัครใจทำรงวินัยเจ็ดวัน

ส่วนตำรวจสายตรวจหกนายพี่น้ำแข็ง

ชื่นชมที่ออกปฏิบัติหน้าที่ในคืนนั้น
แล้วก็มอบเงินบำรุงขวัญและกระสุนปืนอีกสามกล่องให้ด้วย

เนี่ยตำรวจน้ำดีเนี่ยต้องดูแล

เพราะท่านก็บอกว่าท่านเองก็เติบโตมาจากการปฏิบัติงาน
ซึ่งท่านเห็นนะว่าการใช้อำนาจที่เกินเลยไป
เดี๋ยวเถอะมันจะย้อนมาอย่างผู้ที่ใช้อำนาจเองได้ครับ
ก็ภาพมันก็ตามนั้นแหละก็คือเขาก็พูดตามนั้นแหละนะครับ
ถามว่าสมควรไหม
บอกเลยไม่ไม่สมควร
ไม่ถูกนะเองไป ดูถูกลูกน้อง
ที่เขาทำงานตามหน้าที่ต่อหน้าประชาชนอย่างนั้นมันไม่ถูกนะ
เพราะฉะนั้นเองควรจะต้องลงโทษตรงเองไงดี

ก็เอากี่วันก็ประมาณสักเจ็ดวัน

ก็เข้าสู่กระบวนการก็คือ ตัดผมเปลี่ยนชุดฝึกทำวินัย

คนที่ทำถูกต้องเราก็ต้องยกย่องเชิดชูเขาถูกไหม
ส่วนเมื่อสักครู่คุณผู้ชมในคลิปเนี่ยจะเห็นผู้จัดการร้าน

เขาให้ข้อมูลว่าร้านเขาเนี่ยเปิดเป็นสถานบันเทิงที่มีใบอนุญาต

นี่ลูกศรเหลืองนะคุณผู้ชมนั่นผู้จัดการร้าน
เขาบอกวันเกิดเหตุเนี่ยจริงปิดร้านแล้วนะ

บางคนยังเช็คบินอยู่บางคนยังรอเวลาอยู่ใกล้จะกลับแล้ว

ทางร้านก็แจ้งว่าอ๋อร้านผมปิดแล้วครับ
แต่สารวัฒนภพบอกกับสายตรวจว่าขอเปิดอีกหน่อยขอไหลอีกหน่อย
แต่ผู้จัดการร้านเองเขาอันนี้เขาอ้างนะเขาบอก

ไม่ต้องครับผมแค่นี้แหละครับร้านผมปิดแล้ว